ขยายประเด็นต่อกันที่หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ

บอกว่าดูของกลางนายนวัดอิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดังรุดดูของกลางที่สภ.ปากเกร็ด
หลัง จากที่ ตำรวจไปจับกุมแก๊งหมูบินไว้ได้นะคะ แก๊งหมูบิน
ช่วงกลางดึกเลยขณะที่เขาอยู่บ้านพัก
เหตุของแก๊งหมูบินนี้นะคะก็คือขับรถหรูด้วยนะคะ
ตระเวนไปดูตามบ้านต่างๆเน้นบ้านหรูและไม่มีสุนัขอยู่นะคะ
เคยก่อเหตุมาแล้วค่ะบ้านคนดังทั้งนั้นนะคะ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและอีกหนึ่งคนนะคะ
ทำแผนไปเมื่อวานก็คือบ้านของนายนวัดอิสระไกรศีลค่ะ

ใช่ค่ะเป็นวินาทีเจ้าหน้าที่บุกเข้าปิดล้อม
ก่อนรวบตัวนายนัชชาหอมหรือว่าโต้งหัวหน้าแก๊งหมูบิน
ที่ตระเวนขับรถหรู
ตระเวนก่อเหตุลักษัพตามหมู่บ้านหรูทั้งนั้นนะคะ
หลายพื้นที่ทั้งนนทบุรีสมุทรประการชนบุรีและฉะเชิงเซา
เขาบอกว่าจะเลือกบ้านหรูที่ไม่มีสุนัขไม่มีหมา
ค่ะหลังจากที่ก่อเหตุมาหลายพื้นที่
ตอนนี้ได้ทรัพย์สินไปมากกว่า สิบ ล้านบาทแล้วนะคะ
ชุดสืบสวนเมืองฉะเชิงเซาร่วมกับสืบสวนนนทบุรี
และทหารกองพลทหารราบที่สิบเอ็ด
ร่วมกันวางแผนบุกจู่โจมบ้านเป้าหมายนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
หลังจากที่ตำรวจเขาติดตามตรวจสอบและหาข่าว
ทำให้รู้ว่านายนัทแอบไปกบดานอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ
เป็นหัวหน้าแก๊งหมูบินนี่แหละจนสามารถควบคุมตัวนายนัทได้สำเร็จ
นอกจากนี้นะคะนอกจากควบคุมตัวได้แล้วไปพบรถเก๋ง
คันที่ใช้ก่อเหตุมีป้ายทะเบียนปลอมเป็นจำนวนมากนะคะ
และจากการตรวจค้นภายในรถพบหมวกที่คนร้ายใส่ขณะก่อเหตุ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านหลังหนึ่ง
เขาไปพบเขาใส่หมวกในช่วงของการก่อเหตุก็เลยใช่เลยหมวกใบนี้
ส่วนป้ายทะเบียนที่มีจำนวนมากเพราะว่าพฤติการของกลุ่มแก๊งหมูบิน
เขาบอกว่าเวลาตระเวนไปลักทรัพย์ตามหมู่บ้านตามพื้นที่ต่าง
ใช้รถคันเดิมนี่แหละแต่จะอาศัยวิธีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนไปเรื่อย
ใช้รถหรูก็ไม่เป็นที่ต้องสงสัยไงน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
และภายในบ้านของผู้ต้องหานะคะพบทองรูปภัณฑ์หลายชนิด
นาฬิกาข้อมือเครื่องประดับพระเครื่องและปืนเจ็ดกระบอกพร้อมเครื่องกระสุน
รวมแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดของกลางไว้ทั้งหมดค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจเขาก็ควบคุมตัวนายนัทพร้อมนายธงชัยวงพยัคฆ์หรือว่าอู๊ด
เพื่อนร่วมแก๊งที่ถูกจับในวันเดียวกันเลย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกไปที่บ้านพักภายในหมู่บ้านวินมิวนะคะย่านถนนกิ่งแก้ว
ก่อนที่จะพาตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเดินทางไปทำแผนอีกหนึ่งจุด
คือบ้านของนายนวัดอิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดังนะ
อยู่ในวงการนางงามภายในหมู่บ้านธนาซิตี้
ริมถนนเทพรัฐอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประการ
ซึ่งจุดนี้ผู้ต้องหาได้ทรัพย์สินไปเยอะทีเดียวนะคะ
ก่อนนำทั้งสองคนส่งดำเนินคดีต่อไป

บ้านเขาเคยโดนแก๊งขโมยทรัพย์สินไปนานแล้วล่ะ

เพราะว่าเป็นมรดกตกทอดทรัพย์สินที่มีค่าทางจิตใจอยู่นะครับ
แล้วก็แก๊งหมูบินสองคนจริงแล้วแก๊งนี้มีหลายคน
ถูกจับดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้แล้ว

ของมีค่าทั้งหมดนำไปขายในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
แล้วนำเงินมาแบ่งกันก่อนจะไปเล่นพนันในบ่อน

รวมแล้วงัดบ้านและโจรกรรมตู้เซฟมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ครั้ง
รวมถึงสารภาพแบบนี้
เคยบุกงัดบ้านบิ๊กป้อมพลเอกประวิทธิ
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม
ย่านมีนบุรีได้นาฬิการูไปหนึ่งเรือน
คือปาเต๊ะฟิลิปคูนาฬิกา

นี่แหละฮะตำรวจก็ทั้งขยายผลแล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
แก๊งหมูบินเรียบร้อยแล้วนะบินไปไหนไม่ได้แล้วนะ
นะครับถูกบินเข้าคุกไปแล้วนะฮะ